ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดนครพนม
คว้าปืนลูกซองแล้วก็เจาะยิงน้องเมียตัวเอง
น้องเมียได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ

สุดท้ายเขาเคยขู่กันเอาไว้แล้ว

แต่ว่าหลังก่อเหตุหนีไปนะคะไปอยู่มุกดาหารแต่ว่าสุดท้ายตำรวจตามไปรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน ตำรวจสภ.นาแกจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยชุดสืบสวน
ไปเก็บหลักฐานนะคะในหมู่เจ็ดค่ะตะมนต์ศรีชมพู
ช่วงเย็นเมื่อวานพี่เขยใช้ปืนลูกซองยิงน้องเมียจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ยิงเข้าไปที่อกที่แขนซ้ายปลอกกระสุนปืนยังตกอยู่นะคะสี่นัด
ตำรวจสพนาแก่ก็ประสานกู้ชีพนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอำเภอนาแก่
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านายธนูขอนแสนสุภาอายุสามสิบหกค่ะ
ที่ตัวเนี่ยนะคะถูกปืนลูกซองยิงที่แขนซ้ายนัดหนึ่ง
ที่หน้าอกนัดหนึ่งที่หลังอีกนัดหนึ่งอะค่ะ

เคยมีปัญหาทะเลาะกันเป็นเรื่องส่วนตัวในครอบครัวเนี่ยทะเลาะบ่อย
นายพนาวันพี่เขยก็ทะเลาะกับนายธนูขอนน้องเมียเป็นประจำแล้วก็ท้าทายกัน
ทำร้ายร่างกายกันก็มีจนสุดท้ายตัวนายพนาวันพี่เขยก็คูว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาปืนมายิงนะ
แต่ไม่ใช่แค่ขู่ไปเอาปืนมายิงจริง
นายพนาวันพี่เขยขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมาค่ะ
จอดตรงถนนข้างบ้าน เห็นนายธนูขอนน้องเมียอยู่ในเปรย์ใต้ถุนบ้าน
คว้าปืนลูกซองอะ เป็นปืนลูกซองแบบห้านัดชนิดลูกปลายยิงใส่เลยนะคะ
นัดแรกเข้าแขนซ้ายไปนัดหนึ่งเข้าหน้าอกไปนัดหนึ่งแล้วก็อีกนัดเข้าที่หลัง
ตัวน้องเมียเนี่ยก็วิ่งหนีค่ะตัวพี่เขยก็โหยิงขู่ยิงตามหลังไปอีกอะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ
วันนี้ก็ไม่มีใครอยู่ค่ะเพราะว่าต้องไปเฝ้าผู้บาดเจ็บนะคะที่โรงพยาบาลอุดรธานี
แต่ว่าได้เจอกับเพื่อนของคนเจ็บค่ะชื่อว่านายกมลชัยเหน็บใจหาร
นายกมลชัยบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานพอสิ้นเสียงปืนเนี่ยนะคะ
เขาก็วิ่งออกมาดูหน้าบ้านก็เห็นคนก่อเหตุนี่แหละ
แบกปืนใส่ไหล่ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปอะค่ะ
แต่เขาไม่กล้าออกมาตั้งแต่แรกเพราะกลัวว่าเขาจะถูกลุกหลงไปด้วย
เพราะรู้เลยว่าตัวพี่เขยตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะมีอาวุธ
เพราะว่าหลังจากขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเนี่ยตัวเองก็วิ่งเข้าไปดูใต้ถุนบ้าน
ก็เห็นว่าคนเจ็บนอนจมกองเลือดอยู่ริมกำแพงข้างบ้านค่ะ
ไปนอนอยู่ตรงนู้นครับไปนอนอยู่นั่นคือไปช่วยยกเขาให้นั่งเพราะเขาโดนยิงนี่ข้างหลังแขน ไปช่วยกับ พี่สาวเขาก็มาช่วยกันครับ
ก็คือจะออกมาที่แรกแล้วออกไม่ได้เพราะแม่ไม่ให้ออกมาเขาก็แบกปืนครับ
ไม่ใช่มันลูกซองห้านัดก็ยังเหลืออยู่ลูกอยู่
ก็ถ้าเกิดเขายิงอีกก็สวยไป
เห็นได้บอกน่าจะบอกเรื่องเกมเห็นพี่สาวบอก
ไอ้คนนี้ไม่ได้พูดว่า เล่นเกมอะเสียงดังหนวกหูใช่ป่ะ
มันไม่ได้พูดแต่ไอ้คนนั้นไอ้คนที่ยิงอะพี่เขยอะ
คิดว่าเป็นคนพูดมันน่าจะมีเรื่องมาก่อนแล้ว
แต่ว่าเราก็ไม่รู้เพราะเรื่องในครอบครัวของเขา
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้แถวนั้นนะคะก็ยืนยันว่าไม่รู้สาเหตุนะ
ว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์รุนแรงกันถึงขนาดนี้
แต่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังคุยกันอยู่ทั้งวันเลยอะค่ะเพราะว่าอยู่กันมาตรงนี้หลายสิบปี
ไม่เคยมีเหตุการณ์อุกอาจอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ
ตำรวจภูทรนาแก่จังหวัดนครพนมก็บอกกับทีมข่าวว่า
ช่วงสายที่ผ่านมาจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
พี่เขยที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะหนีไปอยู่มุกดาหาร
หลังก่อเหตุเนี่ยเขาเดินเท้านะคะเข้าป่าไปนะคะ
เพื่อที่จะหนีแต่พอได้สติก็ให้ญาติติดต่อขอเข้ามอบตัว
เมืองต้นก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ทำไปเพราะโมโหมีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อนทะเลาะกันมาก่อน
เดี๋ยววันจันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวคนก่อเหตุ
ส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมนะคะ